ซึ่งไทยก็ถือว่าเจองานยากมีคิวเจอกับจีนช่วงเย็นวันนี้นะคะ
แล้วก็อย่างที่พี่เจบอกไปว่าเราต้องเน้นเกมเสิร์ฟ
เพราะว่าถือเป็นการบุกครั้งแรกก็ต้องทำให้ดี
ซึ่งความเคลื่อนไหวก่อนที่จะลงแข่งขันช่วงเย็นวันนี้นะคะ
ก็มีการทำการฝึกซ้อมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งการซ้อมเนี่ยก็เน้นไปที่การเสิร์ฟการรับเสิร์ฟการรับตบ
แล้วก็ระบบทีมที่จะใช้เล่นกับจีน

โดยโค้ชด่วนดานัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ก็บอกว่าจีนนี่เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันที่ทีมไทยจะได้พัฒนา

ถ้าเกิดว่าเก่งจริงก็ต้องผ่านจีนครั้งนี้ไปให้ได้
แล้วก็บอกด้วยว่าจีนชุดนี้เป็นชุดสอง
แต่ว่าทีมดีเหมือนกันเป็นชุดที่เสริมสำหรับชุดใหญ่
และก็ต้องเล่นให้เต็มที่ทุกคะแนน
โดยเฉพาะเกมเสิร์ฟเพราะถือเป็นการลุกที่รวดเร็วแล้วก็หนักแน่น
ซึ่งการเสิร์ฟก็เป็นเป้าหมายแรกที่จะสามารถทำลายเกมรุกของจีนด้วยเหมือนกันนะคะ
รวมถึงการโต้กลับก็ต้องเล่นได้อย่างแน่นอน
และบอลบุกที่เร็วก็จะสามารถทำลายการบล็อกของจีนได้
แต่ว่าไม่ได้ง่ายสำหรับทีมชาติไทย
เพราะว่าตั้งแต่แข่งขันมานะคะจีนชุดนี้ก็ยังไม่เสียเซตให้ใครเลย
เป็นเกมในรอบรองชนะเลิศเหมือนกันนะคะ
ซึ่งณตอนนั้นไทยที่ใช้ผู้เล่นชุดหลักก็แพ้จีนไปแล้วสองต่อสามเซตค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะกัปตันหน่องปลื้มจิตถิ่นขาวนะคะ
ก็มองว่าจีนชุดนี้แม้ว่าจะไม่ใช่ชุดหลักแต่เล่นเหมือนกับชุดหลักเลย
แล้วก็มีรูปร่างที่สูงใหญ่แต่ว่าสูงใหญ่ก็เร็วด้วย
โดยส่วนสูงเฉลี่ยของจีนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร
ขณะที่ไทยมีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรค่ะ
ชุดนี้ก็หน่งมองว่าเขาก็เล่นเหมือนกับทีมชาติชุดใหญ่
คือสไตล์เขาสไตล์เดียวกันสไตล์บอล บอลคนสูงแต่ว่าเล่นเร็วบอลผสมบอลเร็วอะไรอย่างเงี้ยคือสไตล์เดียวกันคือจีนยังไงก็คือจีนเราก็จะพยายามสู้ให้เต็มที่ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะ